ไปดูเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นอีกแล้วประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรถพยาบาล
แต่ว่าครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ได้เป็นการกีดขวางรถพยาบาล
แต่เป็นการขับจี้ท้ายนะครับคุณผู้ชม
รถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยขับจี้ท้ายรถพยาบาลของเอกชน
ขณะที่กำลังนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
คนที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยบอกว่าขับจี้ท้ายถึงขั้นที่ว่า
ถ้าเกิดว่าเบรกนิดเดียวเนี่ยชนท้ายเลยค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะมันก็เป็นคำถามจริงนะ
แล้วขับแบบนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเบรกนิดนึงชนท้าย

เนี่ยค่ะคนที่อยู่ในรถก็สงสัยแล้วดิฉันเชื่อว่า
หลายคนก็สงสัยแล้วเขาบอกว่าไม่ได้จี้ท้ายเป็นระยะเวลาสั้นนะคะ

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในรถก็เกิดความกังวลมาก

หมายความว่ารถพยาบาลก็ต้องหยุดเพื่อเคลียร์อุบัติเหตุ
ก็จะส่งผลกับคนที่อยู่ในรถพยาบาลด้วย
อันนี้คือความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
รถพยาบาลเอกชนขับไปรับผู้ป่วยจากรังสิต
จะไปเปลี่ยนท่อช่วยหายใจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
พอลงทางด่วนพระรามหกรถคันนี้จี้ท้ายมาแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
จี้ไปแบบนี้เรื่อยเกือบถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ

ญาติที่อยู่ในรถเนี่ยก็งงว่า
เอ้าเขาจะขับจี้ท้ายแบบนี้ทำไม

เขากลัวว่าถ้าเกิดรถพยาบาลเบรกกระทันหันชนท้ายแน่นอน
รถติดเยอะแสดงว่าจะพ่วงตามไปด้วยแหละ เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าอาจจะพ่วงท้ายไปแต่โอ้โหเป็นสิบกิโลนะคะคุณมาศซึ่งเป็นคนขับรถพยาบาลคันนี้นะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครขับรถจี้
รถพยาบาลไกลขนาดนี้นะคะ
ส่วนใหญ่จี้แป๊บก็แยกไปนะคะ

ขอให้คนที่ขับรถร่วมถนนอย่าทำแบบนี้เลย

คนไข้ในรถพยาบาลนี่แหละจะเสียโอกาส
ในการพบคุณหมอแล้วก็เสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่ายด้วย
แล้วจริงแบบนี้ก็ผิดกฎจราจรอยู่แล้ว ด้วยค่ะใช่ครับ
มีความผิดเหมือนกับขับรถขวาง